คุณผู้ชมจะเห็นนี้หน่อยค่ะที่สุพรรณบุรี

แล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวททุกคนด้วย

ปรากฏว่าพี่ชายคนรองขาดยา
ปกติถ้าผู้ป่วยจิตเวทเขาต้องกินยาทุกวันเนาะ

ไปทุบน้องชายคนสุดท้อง

เมื่อคืนนี้ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

ห้องนอนชั้นสองเนี่ยมีร่างของนายปรีชา

เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางห้องนอน
บาดแผลเนี่ยเหมือนถูกตีด้วยของแข็งเข้าไทยทอยจนกระโหลกยุบ
ข้างโซฟาใต้ถุนบ้านมีไม้กระดานขนาดใหญ่
ยาวประมาณเมตรครึ่ง

เป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักแล้วคนนี้ค่ะ

ครอบครัวนี้อยู่กันทั้งหมดสี่พี่น้อง

พี่คนรองคือนายสิทธิชัยคนก่อเหตุ

ซึ่งทุกคนในบ้านทั้งสี่คน

ในคืนเกิดเหตุอยู่กันแค่สามคนนะคะ

เปรมแล้วก็ปรีชา

สิทธิชัยถือไม้หน้าสามไปที่ห้องนอน

แล้วเคาะให้เปิดประตูแต่เปรมไม่ยอมเปิด

นายสิทธิชัยก็เลยพังประตูเข้าไปเลย

แต่ชั้นล่างนี่จะเห็นว่ามีข้าวของ
กระจัดกระจายอยู่ทั่วบ้านเลยนะคะ

มีแค่แมวหนึ่งตัวเท่านั้นเองค่ะ

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยสี่พี่น้องนี้เขาไม่ได้ป่วยจิตเวทตั้งแต่เกิดนะ
เขาเพิ่งจะมาเป็นช่วงหกถึงเจ็ดปีให้หลังนี่แหละ
แล้วก็เริ่มมีอาการแบบไล่เลี่ยกันเลย
ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะเป็นพี่น้องกันทำไมป่วยเหมือนกันหมด
แล้วก็ป่วยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันด้วย
ทั้งที่พ่อแม่ของทั้งสี่คนก็ปกติดี
พอทั้งสี่คนเริ่มป่วยเธอกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เข้ามาช่วยดูแล
โดยพี่สาวคนโตเนี่ยพอกินยาก็อาการดีขึ้น
เลยไปบวชชีอยู่ที่วัดประสบศุกร์
บ้านหลังนี้ก็เลยอยู่กันแค่สามคนพี่น้อง
เมื่อวันก่อนเกิดเหตุเธอก็เจอกับนายสิทธิชัยคนก่อเหตุนะ
ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าอาการจะกำเริบเลย
ก็เดินมาไหว้มาสวัสดีเธอตามปกติ
ส่วนตอนกลางคืนที่เกิดเหตุเนี่ยเธอบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
แต่สาเหตุคิดว่าอาจจะเป็นเพราะขาดยาแล้วก็อากาศร้อนค่ะ
นี่เรายังสงสัยว่าเป็นที่ดินแต่มันเป็นประชาเก่าบอกตรง
เพราะทุกวันนี้ป้าก็จุดทูปบอกเล่าเจ้าที่เจ้าทาง
บอกแล้วเจ้าที่เจ้าทางว่าอย่าให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย

แสดงว่าคุณป้าให้น้ำหนักไปที่สองเรื่องก็คือ

สองก็อาจจะเป็นเรื่อง เจ้าที่
สำหรับสาเหตุที่ทั้งสี่คนนี้ป่วยเธอคาดว่าน่าจะมีสองประเด็น

แต่ก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะแต่พ่อแม่ไม่ได้ป่วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องไหม
ส่วนอีกประเด็นนึงอันนี้เป็นความเชื่อค่ะยังไง

มีสองมุมให้เลือกนะสำหรับท่านนี้นะ
บอกว่าถ้าไม่ใช่พันธุกรรมเชิงวิทยาศาสตร์

เพราะที่ดินผืนนี้อดีตเป็นป่าช้าเก่า
ก็ไม่รู้ว่าบ้านไปปลูกทับไปปลูกสั่งอะไรยังไงหรือเปล่า

ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
รู้จักครอบครัวนี้มาก็รู้ดีว่าเขาป่วยจิตเวท

คนก่อเหตุเนี่ยขาดยาและอาการกำเริบ

ตัวเขาถูกบีบคอเกือบเอาชีวิตไม่รอด

เลยคิดว่าครั้งเนี้ยที่ก่อเหตุก็คงเพราะขาดยาเหมือนเดิมนั่นแหละ พี่แจ๊คสวัสดีอะไรเงี้ย มันมีช่วงหนึ่งแกขาดยา เป็นเดือนแล้วแหละคนขาดยามันก็ข้างเงี้ยว่าแกกระชากคอเสื้อผมต่อยต่อยผมล้มเลยเดี๋ยวนั้นเลย
น่าจะเป็นช่วงนี้ด้วยแหละที่แกก็คงคาดยา แล้วบวกอากาศมันร้อน หลายๆอย่างมันก็เลยแบบคุ้มข้าง

นายสิทธิชัยคนก่อเหตุยังถูกคุมตัวอยู่ในห้องขัง

เกิดจากภาวะกดดันในครอบครัว

ชอบเปิดประตูบ้านให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายเขา

ก็คือต้องการที่จะจัดการกับน้องเนี่ย

เขาบอกว่าอย่างนั้นไม่รับไปเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาในบ้านที่จะมาทำร้ายทำ
อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดใช่ไหม

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ

ต้องพาไปรักษาตัวให้หายดีก่อน

ค่อยกลับมารับโทษตามข้อหาค่ะ